คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้จะพาไปหาอะไรอร่อยทานกันหน่อยนะครับ
ติดตามในช่วงของตลอดกินรับรองว่าฟินทะลุประเทศไทย
แน่นอน อะไรคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เรานั้นไปร้านอาหารที่เขานำเข้าสูตรมาจากเกาหลี
เกาหลีโอป้า เออ
อารมณ์แบบว่าเกาหลีเกาหลีกันเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าไปกันเลยในช่วงของตลอดกิน
เทล เอาละครับคุณผู้ชมครับตลอดกินวันนี้นะเราตรงดิ่งมาเลยที่นี่นะครับ
แถวย่านลาดพร้าววังหินมาทานอาหารอร่อยกัน
แล้วตอนนี้นะผมพารถคู่ใจของผมคันนี้นะครับ
ที่วัดแห่งนี้เขาอนุญาตครับสำหรับใครที่จะมาทานอาหารที่ร้านที่ผมกำลังจะพาไปเนี่ย
วันนี้อารมณ์แบบเกาหลีเกาหลีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวโอป้าชนะ
จะพาไปทานอาหารเกาหลีในย่านลาดพร้าววังหินกันครับ
อาหารเพียบเต็มไปหมดเลยนะก่อนที่จะไปชิมกัน
เดี๋ยวผมขอแนะนำให้รู้จักเจ้าของร้านก่อนนะครับคุณ
เพราะเราอยู่ในร้านอาหารที่เขาเป็นสไตล์แบบเกาหลีใต้ สงสัยเรื่องของชื่อ ร้าน ทำไมต้องซิ่วด้วยครับ ชื่อ ร้าน ซิ่วนี่จริงๆสูตรอาหารทุกอย่างเราได้มาจาก
ที่เกาหลี ที่เกาหลีใต้ทุกอย่างเราทำเองหมดเลยอย่างกิมจิเราก็ทำเอง
นี่คือเมนูอะไรครับ อันนี้จะเรียกว่าซี่โค
หมูเห็ดตัวซี่โครงเราก็จะตุ๋นจนเปื่อยจะมีตัวนี้ข้าวกำไข่กุ้ง
เราต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันเพื่อทานคู่กับหมูเผ็ด

ตอนนี้จะเป็นไก่ทอดซอสคันจังจะเป็นซอสหวาน

ใช่กิมจิก็คือกิมจิออมม่าที่เราเป็นเครื่องเคียงนำมาทำเป็นซุปกิมจิ

ตอนนี้คือเราเคยไปออกบูธแล้วลูกค้าต้องตามมาซื้อถึงที่นี่
เพราะว่าหาทานยากมากที่รสชาติมันเข้มข้น
เอาล่ะได้รู้จักทุกเมนูแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ลอง ทานกันดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะฮะ ลอง ทาน
ตัวนี้เราจะมีทั้งเส้นทั้งแป้งต๊อกโกกิที่เราใส่ไปในนั้น
แล้วก็มีผัก ผักก็จะนิ่มทานง่ายหมูก็จะละมุน อืม

แล้วทานไปพร้อมกันกับตัวซุป

ครับ อุ้ย
แน่นเพื่อให้ข้าวไม่แตก อ๋อ
แบบนี้ นี่ หอมมาก ใช่

สำหรับเมนูแรกเมนูนี้นะครับ
ทานเข้าไปแล้วมันนุ่มเหนียวพอดี

มันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คุณสามารถทำกันได้ในครอบครัว

ขอทานชิ้นนี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ไก่ทอดซอสคันจัง อืม อืม

ต่อไปเมนูแกงกิมจิ
เลยนะฮะ อืมหอมมาก อืม

เมนูต่อไปไข่ตุ๋นชีส
ลองทานดูนะเมนูนี้
เค็มมันมันหวานนิด

และเมนูต่อไปนะครับ corn cheese หอมชีสหอมชีสมากเลย
มันจะเหนียว ยืดหวานหอมข้าวโพดไง
นี่คือ เป็นแบบนี้ ทานดู ต๊อกโบกิค่ะ
มันจะเค็มๆ เผ็ดๆ ค่ะ
มาทานอาหารที่ร้านก็ง่ายมากๆเลยเราอยู่ที่ลาดพร้าววังหินแปดสิบเอ็ดค่ะ ครับ
ก็มาจาก เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวออกประตูสามหรือประตูสี่นั่งมาประมาณห้านาทีถึงร้าน
ถึงแล้วร้านเนี่ยเปิดวันไหนบ้างเอ่ย
เปิดตั้งแต่วันอังคารถึงอาทิตย์เลย

นี่แหละครับคุณผู้ชมก็ได้ทานกันให้อิ่มน้ำสำราญกันแบบนี้
วันนี้นะต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากเลยนะครับ
ขอบคุณภาษาเกาหลีว่าไงนะ 감사합니다. 감사합니다

วันนี้เต็มอิ่มกันแล้วใช่ไหมแต่ว่าสัปดาห์หน้านะครับ
ผมแล้วก็รถคู่ใจของผมนะครับ
จะพาคุณผู้ชมไปอิ่มน้ำสำราญที่ไหน
ติดตามกันให้ได้ในช่วงของตลอดกินครับ